ทุกผู้ชมครับมาดูกิจกรรมดีกันหน่อยนะครับ
ติดตามจากรายงานครับ การไฟฟ้านครหลวงชวนร่วมกิจกรรมรักโลกลุ้นโชคกับ เอ็ม อี เอ มีสุขไลฟ์ครั้งที่ ห้า ลุ้นรับรางวัลกว่า สามแสน บาท โดยรางวัลที่ หนึ่ง iPhone สิบสาม Pro Max จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลที่ สอง iPad Pro
มูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน ห้าสิบ รางวัล
มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน ห้าสิบ รางวัล

ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้

และจับรางวัลวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า

ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพัน

ได้แก่หักบัญชีธนาคารบัตรเครดิตอัตโนมัติ

ชำระค่าไฟฟ้าภายในกำหนดผ่านช่องทางอื่น